ให้คุณกายช่วยแบบโปรยช่วงเจาะแจริมจอของเราหน่อย
เจาะแจ๊ริมจอ แบบนี้นะเป็นแบบช่วงท็อปฮิตเลย

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ได้มาวันนี้ไม่รู้นะว่าคุณลีเดียเนี่ยลูกสามแล้วนะ
แล้วเขาก็ยังดูแลตัวเองดีอยู่ทั้งทั้งคุณแมททิวและคุณลีเดียนะ
นะครับก็ไปดูความน่ารักนะความน่าหมั่นเขี้ยวนะของลูกคนเล็กของคุณลีเดียนะจะเป็นยังไง
ไปติดตามเลยนะครับในช่วงเจาะแจ๊ริมจอครับ

พูดเลยการมีพี่มีน้องเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยมันอุ่นใจสุด
อย่างน้องดีแลนเบบี้และเบบีดีออน
สามพี่น้องลูกพ่อแมททิวแม่ลีเดียนี่ไง
ก็บ้านเนี้ยเขาซี้ปึ้กกันสุด
ด สมาชิกใหม่เจ้าจิ๋วอย่างน้องคนเล็กของบ้าน
ก็เลยโดนพี่ๆรุมหอมกันฟอสใหญ่
แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่รักน้องเกินใครจนห้ามใจไม่ไหวแบบนี้
Oh my God, bro. ไอเราก็เป็นน้องเล็กที่หล่อแถมแก้มน่าจุ๊บสุดๆซะด้วย
พี่สาวก็คงทนไม่ไหวทีเนี้ยก็เลยลำบากว้าวุ่นเลย
โอ้โห เกิดเป็นดีอ่อนต้องอดทนเพราะเจเจเดมี่เขาหมั่นเคี้ยวไม่ไหว
เจาะแจ๊ริมจอ โอ้
น่ารักน่าเอ็นดู ไม่ใช่เดมี่นะ หมาย ถึงว่า
นี่ คุณ ไม่ใช่แค่คุณเอ็นดูเขาคนเดียวค่ะ
เรตติ้งในติ๊กต๊อกหน่อยพี่วันบอกว่ามาจากไหนทำไมเธอหล่อขนาดนี้

ครับผมกายแนะนำตัวอีกรอบนะ

มาจากไหนไม่รู้ ครับ

อุ๊ยน้ำลายเฮีย

ได้ไงนะคะแต่ว่าตัวจริงหล่อมากแล้วก็เก่งมากจริง

คุณกายแอบปากสั่นเหมือนกันนะเนี่ย

รายการข่าวเย็นของเรานะคะในเวลา สิบหกนาฬิกา

ก็จนถึงประมาณเกือบหกโมงเย็นเลย